เรื่องราวของบอลไทยกันบ้างนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาเกมนัดตกค้างเตะกันช่วงสงกรานต์นะครับ
นั่นก็คือการเจอกันของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอกับชลบุรีเอฟซีสุดท้ายนั้นสู้กันจนถึงช่วงทดเจ็บแล้วประตูชัยเกิดขึ้นกับทีมเจ้าบ้านเก็บสามคะแนนเลยครับ
เป็นอีกหนึ่งเกมสุดมันเลยนะครับสำหรับเกมที่ ไอ วาย Stadium นะครับ
บุรีรัมย์ไม่แพ้ ในลีกติดต่อกันได้เป็นเกมนัดที่ สี่สิบสาม หลังจากเกมนี้โอ้โหสู้สนุกครับ
กว่าจะได้ประตูกว่าจะเอาชนะได้นะครับเป็นเกมที่ลุ้นกันนาทีต่อนาทีครับ
จังหวะสำคัญของเกมนี่คือจังหวะนี้นะครับผ่านเจ็ดนาที คิมซอนโฮกองกลางชลบุรีเนี่ยหัวฟาดพื้นนะครับ
แล้วดูเหมือน จะกัดลิ้นตัวเองนะครับเพราะว่าช็อกไปเลยครับสุดท้ายเนี่ย
อนาวินจูจีนถอดสนับแข้งของตัวเองนะครับ เอาไปให้กัด แล้วก็ นำตัวปฐมพยาบาลได้นะครับ
จากนั้นประตูมาครับนาทีสามสิบเอ็ดบุรีรัมย์ขึ้นนำในจังหวะที่คิมซึงยองจ่ายให้กับสุชาวครับ
ยิงให้กับบุรีรัมย์น้ำก่อนในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก ครึ่งหลังครับนาที ห้าสิบ
งเข้าไปครับลูกที่หกของเซนเตอร์ทีมชาติเวเนซุเอล่าครับ
ขึ้นนำเป็นดาวซันโวเดี่ยวกองหลังนะครับนำดาวซันโว
จากนั้นครับโดนสองประตูชมบุรีนั้นเร่งเครื่องครับ
แล้วก็ตีไข่แตกได้ครับนูรูนเปิดฟรีคิกให้กับเรนโดอาซัมซาวมง
และยิงไกลลูกนี้ครับนาทีแปดสิบโอ้โหตีเสมอครับชลบุรีแบบช็อกเลยครับ

จังหวะก็จะหาจังหวะเป่าหมดเวลานี่แหละครับ
บุรีรัมย์ลุ้นครั้งสุดท้ายเปิดเข้าไป
แล้วจังหวะได้เข้าโมงลูกนี้
อ้าวรับไม่ดีครับแล้วเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห ได้ประตู สุดท้ายจนได้นะครับบุรีรัมย์
จากคิมซึงยองครับยิงง่ายเข้าไป
ชนะ สามสอง ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเก็บสามคะแนนแบบหืดจับเลยครับ
ไปที่เรื่องราวของเมืองทองยูเนเต็ดกันบ้างนะครับ
ประเด็นของอาทิตย์ดาวสว่าง นักเตะทีมชาติไทยในสังกัดของเมืองทอง
ก็เตรียมจะมีการพูดถึงบทลงโทษในสโมสรเมืองทอง
จะออกมาพูดวันอาทิตย์นี้นะครับเวลาบ่ายสามหลังจากที่
กองหลังดีกรีทีมชาติไทยนั้นตกเป็นข่าว
ถูกแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาพรากผู้เยาว์
ซึ่งขณะนี้นะครับเจ้าที่ตำรวจ

สโมสรยืนยันครับจะมีบทลงโทษกับนักเตะอย่างแน่นอน
ไปที่ประธานเทคนิคของสมาคมฟุตบอล
อย่างโค้ชเฮงวิทยาลาวฮกุล
ก็บอกนะครับว่านักบอลที่ถูกแจ้งความกรณีกระทำอนา
จารณ์หญิงสาวหรือว่ามีการ ภาคผู้เยาว์ที่เป็นข่าว
เรื่องดังกล่าวจะมีสาเหตุที่นักบอลนั้น
ต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ของตัวเองนะครับ
หากไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาตามมา
ซึ่งปัญหาพวกนี้จะส่งผลกับตัวนักบอลทำให้ขาดสมาธิในการเล่น
แล้วก็ส่งผลถึงฟอร์มการเล่นของทีมที่ดรอปลงไปด้วยครับ
ดังนั้นนักบอลนั้นจะต้องรู้จักในการควบคุมอารมณ์ประกอบกับสโมสร
ต้องมีการปลูกฝังเรื่องของระเบียบวินัย
แล้วก็การควบคุมอารมณ์เรื่องของ อี คิว นะครับให้กับนักบอลสามารถที่จะรู้หน้าที่ของตัวเอง
แล้วก็รู้ว่านี่คือชื่อเสียงของสโมสรและชื่อเสียงระดับชาติครับ